ความคืบหน้าเรื่องนี้เมื่อวานเราเล่าไปและวันนี้จับตัวคนก่อเหตุได้แล้ว
แต่ย้อนไปดูเหตุการณ์กันนิดนึงเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเตือนภัยสำหรับผู้หญิงที่เข้าห้องน้ำสาธารณะ
ค่ะ ผู้ชายคนนี้นะคะเขาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัวแล้วก็มีการสดผ่านเฟซบุ๊กด้วย
เขาบอกว่าแฟนสาวของเขาเนี่ยไปเข้าห้องน้ำในปั๊มน้ำมันในพื้นที่พระประแดงสมุทรปราการเนี่ยนะ
แล้วมีผู้ชายไปแอบดูแฟนสาวเขาเข้าห้องน้ำ โอ้โหแล้วเขาไปเรียกตัวผู้ชายคนนี้ออกมา
ผู้ชายคนนี้ทำทีเป็นตะโกนออกมาแล้วพูดว่าค่ะค่ะ อ้างว่าเป็นผู้หญิง
ทำตัวเป็นผู้หญิง ทำตัวเป็นผู้หญิงแล้วอ้างว่าผมแค่มาล้างหัวล้างเนื้อล้างตัว
ออกมาตัวเปียกโชคไปทั้งตัวเลยนะคะเดี๋ยวไปดูภาพกันก่อนค่ะ
ปีนดูได้ไง ฮะ พี่ มองมา ล้างล้างล้างห้องนะพี่ เข้ามา ล้างหัวค่ะพี่ เข้าไปหนักเลยนะบอก ออกครับออกครับออกครับออกครับ ครับผม มานี่บอกนี่ ครับพี่ครับ มานี่ ครับพี่ครับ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

นั่งลง ผมนั่งไม่ได้พี่ผม

นี่ค่ะตอนอยู่ในห้องน้ำ

พอเขาเอาออกมาได้จากห้องน้ำก็ทำ
เป็นบอกว่าเข้ามาอาบน้ำล้างหัวตั้งแต่ตีสี่ เข้าห้องน้ำหญิงเพราะว่าปวดท้อง
อืมแล้วพอบอกว่าเอานั่งลงคุกเข่าผมปวดเข่าพี่ ผมเดินมาไกลอย่าต่อยผมเลย
อ้างไปเรื่อยนะคะอ้างไปเรื่อยนะคะคือแฟนนุ่มของผู้หญิงผู้เสียหายเนี่ย
เขาก็พยายามจะควบคุมตัวผู้ชายคนนี้เอาไว้นะคะแต่สุดท้ายผู้ชายคนนี้วิ่งหนีนะคะ
อืมวิ่งหนีแล้วมันมีประเด็นเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
ซึ่งเรื่องนี้ต้องมีการขยายผลเพิ่มเติมคือผู้ชายคนนี้ที่เป็นแฟนหนุ่มของผู้เสียหาย
เขาบอกว่ามีตำรวจจราจรขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาค่ะ
เขาก็เรียกให้ตำรวจจราจรช่วยหน่อยแต่ตำรวจจราจรก็บอกว่าเขาเป็นตำรวจจราจร
เขาไม่มีหน้าที่ในการจับคนร้ายให้แจ้งตำรวจท้องที่ก็แล้วกัน
อ่าแล้วเขาก็ไปเลยอ๋ออ่าแฟนนุ่มของผู้เสียหายเขาก็เลยบอกว่า
อ้าวเหรออย่างนี้ได้ด้วยเหรอก็โทรศัพท์
ไปที่โรงพักษ์สพพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วคำตอบของตำรวจเนี่ยที่ตอบพี่ผู้ชายคนนี้โอ้โห
มันทำให้เขาไม่พอใจมากเดี๋ยวลองฟังช่วงจังหวะนี้นะคะ
ประมาณครึ่งชั่วโมง อ่าเมื่อกี้นี่นะผมโทรไปสามสี่สายแล้วไม่มีใครมาเลย
ผมจับผู้ร้ายประมาณครึ่งชั่วโมงเขามีมีดผมตายไปแล้ว

หนีไปแล้วไงพี่แล้วเมื่อกี้ผมเจอตำรวจด้วย
ตำรวจก็จอดอยู่ในที่เกิดเหตุผมบอกพี่นั่นน่ะ
มันอยู่ฝั่งนู้นผมวิ่งข้ามถนนไม่กลัวรถชนตายเลย

แล้วตำรวจก็ขับรถหนีไอ้คืออะไรวะ

อะไรนะตำรวจอะไรนะ

ไม่แล้วเขาตำรวจเขามาแดงหรือเปล่าล่ะ ตำรวจหมวกส้มอะ
ตำรวจไหนอะ อะไรนะ

หมวกสีส้มขับเอ็นแม็กซ์สีขาว

จรกลางเขาไม่ใช่หน้าที่ของเขาคุณก็ต้องแจ้งตำรวจพื้นที่ดิ
ตำรวจคือแบบกระทำผิด

ไม่มี
ที่ของเขาเขาไม่ยุ่งเรื่องของคุณได้ไงล่ะเข้าใจปะ

ผมก็ไม่โดนจับถูกต้องไหม เออเขา

เดี๋ยวมีคำชี้แจงจากทางตำรวจนะคะ

ผู้ชายคนนี้ที่เป็นแฟนหนุ่มของผู้เสียหาย
ชื่อว่านายอัธพลเรืองสวนอายุยี่สิบแปดนะคะ
เขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา

แวะห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุนะคะ

ว่ากำลังนั่งทำธุระอยู่ในห้องน้ำก็นั่งเล่นมือถือไป
ด้วยแล้วหน้าจอมือถือค่ะคุณผู้ชมมันสะท้อนเห็นหน้า
คนโผล่ออกมาอ่าก็เลยตะโกนใส่แล้วสาดน้ำใส่ผู้ชาย
คนที่โผล่ออกมามาแอบดูเธอนะคะแล้วเธอก็วิ่งออกมา
บอกแฟนเธอตกใจมากแล้วแฟนเนี่ยก็คือนายอัธพล
คนนี้ก็เลยเข้าไปในห้องน้ำแล้วเหตุการณ์มันก็เกิด
ขึ้นตามคลิปนี้และเพจเจ๊ม้อยวีพลัสก็นำคลิปเนี้ย
ไปแชร์ต่อในลักษณะของการเตือนภัยสังคมอะนะคะคนก็เลย
เห็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเยอะมากแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์
การทำงานของตำรวจสพพระประแดงด้วยนะคะวันนี้
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปไปที่ปั๊มน้ำมันที่
เป็นจุดเกิดเหตุเกิดเรื่องเลยอะค่ะ อยู่ที่ถนนสุข
สวัสดิ์นะคะเราลองให้ทีมข่าวถ่ายภาพมุมที่ผู้เสีย
หายบอกว่าไอ้คนร้ายเนี่ยมันแอบมองนะแล้วเธอก็หัน
ไปเห็นพอดีมุมบนแบบนี้นะคะ คุณระวีการแก้ววิจิต ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็จำลองมุมให้ดูลองถ่ายทำมุมที่คน
ร้ายแอบดู เนี่ยนะคะ นี่ นี่ ชะโงกดูแบบนี้แล้ว นี่เป็น มุมแบบนี้ ปึ๊บ
ผู้เสียหายเขาเล่นมือถืออยู่ไง มันสะท้อนเห็นหัวคน มันเห็น
โผล่มาข้างบนเขาก็ตกใจสินี่ค่ะมุมเป็นลักษณะแบบนี้
นะคะ ทีมข่าวก็เลยถามผู้จัดการปั๊มถามว่าเอ๊ะมันมี
กล้องวงจรปิดวงจรอะไรที่สามารถบันทึกเหตุการณ์ได้ไหม
จะได้เอาหลักฐานนี้ไปให้ตำรวจ ผู้จัดการปั๊มน้ำ
บอกว่ากล้องวงจรปิดทุกตัวของปั๊มน้ำมันนี้เสีย
ค่ะ และเสียมานานแล้วค่ะ และอยู่ระหว่างปรับปรุง ฮะ ฮะ
ยังไม่ปรับปรุงเลยค่ะเอ้าผู้จัดการปั๊มบอกแบบนี้
นะคะคือปั๊มก็บอกว่าคือเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยตัวนาย
อัธพลก็ไปถามที่ปั๊มแหละว่าเอ๊ะแล้วในห้องน้ำมี
อะไรเสียหายไหมเพราะนายอัฐพลเหมือนกับถีบประตูห้อง
น้ำเพื่อที่จะจับตัวคนร้ายใช่ไหมคะทางปั๊มก็เลยบอก
ว่าไม่มีอะไรเสียหายในอัธพลก็เลยทิ้งเบอร์โทรศัพท์
เอาไว้บอกว่าถ้าผู้จัดการปั๊มน้ำมันมีอะไรเสียหายใน
ปั๊มโดยเฉพาะในห้องน้ำที่เขาไปถีบประตูแล้วก็
ดึงคนร้ายออกมาเนี่ยนะติดต่อไปได้นะเดี๋ยวเขาจะซ่อม

ผมไม่ได้จ่ายก็เดี๋ยวผมจดเบอร์ไว้ให้ ป้าเขาไปเช็คประตูแล้วประตูไม่พังแล้วตัวผมมาก่อนออกไปก็คือผมไปเช็คแล้วว่าไม่ ว่าประตูมันไม่ได้พังเสียหายนะครับแต่ว่าก็เพื่อความสบายใจผมก็ ก็เดี๋ยวจดเบอร์จดเบอร์
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับพนักงาน
ร้านยางค่ะอยู่ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะคะเขาก็บอกว่าอ๋อ
เห็นเห็นผู้ชายคนนึงวิ่งหนีออกมาจากปั๊มหน้าตาตื่น
เลยแล้วก็วิ่งข้ามถนนไปอีกฝั่งแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขา
ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นค่ะ
ก็ตกใจอยู่ครับแล้วทีนี้เขาก็เลยลากคอคนนั้นเนอะ
ตรงนี้เลยแล้วคนมาเข้าน้ำมาอะไรก็เขาก็เห็นกัน
เพราะว่ามันเสียงดังไงคะผู้ชายก็ร้องเหมือนในคลิปนั่นแหละว่า
แอบดูเมียกูทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นโรคจิตไหมอย่างนั้นอย่างนี้
เขาก็ไม่ยอมรับเขาก็บอกว่าเขามาล้างหัวตั้งแต่ตีสี่
อ๋อมาตั้งแต่ตีสี่เหรอ เขาบอกนะคนนั้นอะผู้ชาย
บอกว่าร้อน ว่าหัวมาล้างหัวอะไรหนูก็ไม่รู้
เนี่ยก็ข้ออ้างของคนร้ายนะคุณผู้ชมค่ะ
พพระประแดงก็ชี้แจงมาเบื้องต้นว่าคือตอนที่เกิดเรื่องในปั๊มน้ำมันเนี่ยค่ะ มันมีการแจ้งเหตุ
ที่ธนาคารที่ทางตู้นะคะตู้หน้าธนาคารมีการส่งสัญญาณไปที่โรงพัก
ว่ามีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นอืมตำรวจก็เลยบอกว่ามันมีการแจ้งเหตุซ้ำซ้อน
คือในเวลาใกล้เคียงกัน ใช่ก็เลยไม่สามารถไปที่ปั๊มน้ำมันที่เกิดเรื่องเนี้ย
ได้อย่างทันท่วงทีทีมข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบดูว่า
มันมีการแจ้งเหตุอะไรยังไงที่บริเวณธนาคารตรงนั้นหรือเปล่า
จากการตรวจสอบเนี่ยค่ะตู้เนี่ยค่ะมันก็มีสัญญาณเตือนจริงนะคะ
สาเหตุคือไฟตกมันไม่ได้มีเหตุรุนแรงอะไร
ไม่ได้มีคนร้ายมีอะไรแต่มันเป็นเหตุไฟตก
แล้วก็สัญญาณจากตู้เนี่ยมันเตือนไปแต่ มันก็เป็นลักษณะของการซ้ำซ้อนกัน ค่ะ
เวลาใกล้เคียงกันตำรวจเขาบอกแบบนี้มานะ อืมอืม
แล้วนี่นะคะล่าสุดนะคะบ่ายวันนี้ค่ะ
ตำรวจสพพระประแดงจับคนก่อเหตุได้ค่ะ
คนที่ไปถ้ำมองในห้องน้ำเนี่ยค่ะ เสื้อไม่ใส่
เนื้อตัวมอมแมมแบบนี้นะคะเมาด้วยค่ะ
นะคะ หน้าตานี่งงเลยเสื้อไม่ใส่ ใส่กางเกงยีนตัวเดียว
กลิ่นเหล้าเนี่ยคลุ้งเลยก็ต้องนำตัวไปที่โรงพักนะคะ
สพพระประแดงค่ะทีมข่าวของเราก็พยายามสอบถามถึง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันเมื่อวานนี้
เจ้าตัวบอกว่ายังไงรู้ไหมคะจำไม่ได้ ฮะ
ไม่ได้แอบดูด้วยจำอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้ดูเขาเหรอ อ้าวแล้วเราเดินจากตรงนั้นไป กลับมาที่ท่าเรือ ไม่ได้ดู ผมนอนอยู่ท่าเรือครับคืน ครับนอนอยู่ท่าเรือครับ สรุปคือจำเหตุการณ์วันนั้นไม่ได้หรือว่า ทำแล้ว ไม่ได้ทำ จำไม่ได้เหรอ แล้วพี่เข้าไปในห้องน้ำทำไมอะ ไม่ ไม่ ไม่ได้เลยครับ ครับ เป็น ไม่
ทราบครับผมไม่ทราบเลยผมนอนท่าเรือนี้ครับ ครับ อ้าว วันนั้นพี่พี่เข้าไปในปั๊มแล้วพี่ไม่อาบน้ำหรือว่ายังไง ไม่ครับ
ไม่ครับ ผมนอนท่าเรือจริงๆครับ เมื่อคืน
เราทำแบบนี้มากี่ครั้งแล้วเข้าไปนอนซ้ำไหม ไม่ครับไม่ครับ
ไม่นอนเลยครับไม่เคยนอนปั๊มเลยครับ ไม่เคยนอน
ที่เราไปอาบน้ำอะ ที่อาบน้ำนี่ผมก็ ผม ฮะ
เนี่ยตอบแบบนี้ผมไม่เคยไปเมื่อวานผมอยู่นอนอยู่ท่าเรือ
ไม่เข้าปั๊มไม่อาบน้ำไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเลย
ดูสิคะดูคำตอบเขาสิ เอาจริงจริงเดี๋ยวถ้าไปไล่ดูกล้องวงจรปิดเนาะ
การเดินเข้าเดินออกยังไงน่าจะเห็นกันได้อยู่เหมือนกันนะคะ
ทีนี้มาฟังคำชี้แจงของตำรวจหน่อยดีไหมคะ
เพราะว่าตอนนี้หลายคนก็วิภาควิจารณ์ถึงการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจอะ
ที่เขาบอกว่าอ้าวพอเป็นตำรวจจราจร
เอาแค่เขียนใบสั่งกับล็อกล้ออย่างเดียวเหรอ
ไม่ช่วยเหลืออะไรเหตุการณ์ซึ่งหน้าเลยเหรอ
วันนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจโทจีรเดชกลีบบัวรองผู้กำกับการปราบปรามสภพระประแดงนะคะ

โดยบอกว่าวันนั้นเนี่ยนะตำรวจสายตรวจที่รับเรื่องในวันเกิดเหตุเนี่ย
ได้รับแจ้งมาตอนแปดโมงสี่สิบนาที
ว่ามีชายหื่นก่อเหตุในปั๊มดังกล่าว
หลังจากนั้นก็สั่งการให้สายตรวจไประงับเหตุแล้ว
ซึ่งสายตรวจโทรกลับไปที่เบอร์ของผู้เสียหายเพื่อสอบถาม
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิปที่ผู้เสียหายไลฟ์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก

พอดีเขาเป็นตำรวจจราจรครับเขาก็เลยไม่ได้มีหน้าที่ในการจับกลุ่ม
อันดับแรกรองผู้กำกับการปราบปรามสพพระประแดงขอโทษนะคะ
ขอโทษแทนลูกน้องและผู้ใต้บังคับบัญชา
รับว่าเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาด
และสายตรวจคนดังกล่าวต้องการทราบข้อมูลว่าเกิดเหตุที่ไหนอย่างไร
ณขณะนั้นเบื้องต้นมีการตักเตือนลูกน้องไปแล้ว
ส่วนประเด็นเรื่องที่ว่ามีการแจ้งเหตุซ้ำซ้อนที่บอกว่าทางธนาคารมีการส่งสัญญาณเข้ามาที่โรงพักอะค่ะ
ก็คือมันเป็นช่วงเวลาแปดโมงยี่สิบห้าถึงแปดโมงครึ่ง
นาทีก่อนที่ฝ่ายของผู้ชายเนี่ยจะโทรไปแจ้งเรื่องที่ว่าแฟนเขาถูกถ้ำมองนะคะ
มันก็เลยเหมือนเป็นการแจ้งเหตุซ้ำซ้อนกันทำให้ระหว่างนั้นเนี่ยสายตรวจไปตรวจสอบในจุดนั้นก่อน
เพราะว่าเป็นวันเสาร์ด้วยเขาบอกว่าเกรงว่าอาจจะมีเหตุลักษัพอะไรเกิดขึ้น
ที่มีประเด็น ตรงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ไปพูดว่า
ตำรวจไม่ใช่หน้าที่ของตำรวจจราจรไม่ใช่หน้าที่ของเขา
อันนี้ผมต้องขอต้องขอโทษแทนลูกน้องผมด้วย
เพราะผมว่าเป็นการสื่อสารที่ผิด
เพราะว่าเจตนาของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยคืออยากรีบไปแล้วก็อยากสอบถามข้อมูลให้ชัดเจนว่าเหตุเกิดตรงไหนอะไรยังไง
บางทีการสื่อสารด้วยความรวดเร็วก็อาจจะ สื่อความหมายให้เข้าใจผิด
ด้านพันตำรวจโทษธนกฤษรวยอารีรองผู้กำกับการสืบสวนสพพระประแดงก็บอกนะคะว่า
ตั้งแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
หลังจากที่ว่าคนร้ายหนีไปได้ใช่ไหมคะ
ก็สั่งชุดสืบสวนเลยให้กระจายกำลังไปเฝ้าสังเกตการณ์
รู้พิกัดว่าช่วงเช้าเนี่ยมีคนพบเห็นนายธีรพลคนร้ายเนี่ยมาเดินอยู่หน้าบิ๊กซีสุขสวัสดิ์
แล้วก็ไปเจอตัวที่ตลาดท่าเรือพระสมุทรเจดีก็เลยจับมาที่สภพระประแดงค่ะ
นายธีรพลกุศลคนนี้เนี่ยภูมิลำเนาคือเป็นคนแม่ห้องศรนะคะ

แต่พอถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเท่านั้นแหละ

พูดจาวกวนปฏิเสธไม่ได้ก่อเหตุ
แล้วก็พูดจาไหลไปเรื่อยค่ะ
ลองฟังเสียงเขาดูตอนที่ถูกตำรวจสอบสวนหน่อย เมื่อวานเราไปอาบน้ำที่ไหน อาบไม่ได้อาบครับนอนท่าเรือ นอนท่าเรือไม่ได้ไปไหนเลยเมื่อวานอยู่ท่าเรือเดียว เหรอ ครับสาบานได้ครับ ครับผมยังผมไปชี้ได้ครับไปชี้ที่นอนได้ครับ แล้วเราเรากินเหล้ากินยากินอะไร

มีคู่อริเป็นคู่อริกันนะแต่ไม่รู้จักว่าเขาเป็นใคร

แต่ตำรวจบอกกลิ่นเหล้าคุณนี่คลุ้ง

ทีนี้ค่ะพอจับตัวนายธีรพลได้นะคะ

ก็แฟนสาวก็มาให้ปากคำเพิ่มเติมที่สภพระประแดง นายอรรถพลมีการพูดคุยกับรองผู้กำกับปราบปรามสภพระประแดงด้วยนะคะ
ที่พูดคุยกันเรื่องของว่าตำรวจจราจรไม่มีหน้าที่จับเนี่ยเออตกลงมันยังไง
เขาอยากฟังคำชี้แจงขอคุยกับตำรวจสายตรวจคนนั้นได้ไหม
คนที่คุยโทรศัพท์กับเขาในวันนั้นที่บอกว่าอ๋อมันไม่ใช่หน้าที่เขา
คุณต้องแจ้งตำรวจท้องที่ไม่ใช่แจ้งตำรวจจราจร
สุดท้ายตามมาเจอนะคะตามมาให้คุยนะคะ
ดาบตำรวจสุเชษเนชไม้ค่ะก็เหมือนกับว่าให้มาเคลียร์ใจกัน
ต่อหน้าพันธ์ตำรวจเอกชัชรินยานกรเฮงสุวรรณผู้กำกับการสพพระประแดงเลย
แล้วนายอัธพลคนนี้ก็ขอไลฟ์ในจังหวะที่มีการเคลียร์ใจกันด้วย
สวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับอ่าผมได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่วิทยุ ว่ามีเหตุนะครับ
มอง นะครับผมก็เลยได้โทรกลับไปตามเบอร์ที่เจ้าหน้าที่วิทยุให้มา นะครับ
สิ่งที่ผมได้รับนะครับ ก็คือเป็นน้องผู้ชายคนหนึ่ง ผมเนี่ยครับ
เป็นชื่ออะไรนะชื่อ กล้วยนะครับน้องอัธพลเรืองสวนครับชื่อเล่นชื่อกล้วยครับผม
ด้วยนะครับโทรมา ผมก็สวัสดีครับนะครับใช่ไหมสวัสดีครับ
แจ้งเรื่องว่าอะไรไปมั่งอะผู้กำกับสวัสดี สวัสดีครับ
ถ้าหลังจะสอบถามเหตุไปเหมือนเดิม ก็มีแต่คำว่าคำด่าผมก็จับใจความไม่ได้สักที
อืม อ่าก็ตามที่ในคลิปอย่างว่าผมก็ดู ผมบอกว่าผมเจอตำรวจอยู่เกาะกลางคนนึง
ใส่หมวกสีส้ม เขาปล่อยผู้ต้องหาวิ่งไปผมปล่อยเขาช่วยจับ
คุณบอกว่าเขาเป็นตำรวจที่ไหนผมบอกผมไม่รู้เขาใส่หมวกสีส้ม
คุณบอกเขาเป็นจราจรเขาไม่มีสิทธิ์จับกุมอยู่แล้วมันไม่ใช่หน้าที่เขา
อย่าเพิ่งไปบอกว่าจับกลุ่มผมแค่บอกว่าเขาเป็นตำรวจจราจรกลาง
ให้ผมเปิดป่ะ อะเปิดได้เปิดได้ อย่างนี้มันครับมันต้องพอดี ว่า
ขอบเขตของกฎหมายอยู่ตรงไหนขอบเขตของแต่ละฝ่ายอยู่ตรงไหน
มันต้องอยู่ในส่วนของแต่ละคน เจ้าที่ไปอยู่ติดภารกิจที่ที่ธนาคารเลยไม่มีใครสะดวกไปที่เกิดเหตุ

กับปั๊มครับพี่ ผมรออยู่นั้นเกือบครึ่งชั่วโมง ผมถามว่ามันไกลกันกี่กิโลครับพี่ ไอ้ตรงไอ้ตรงนั้นมันไม่เกี่ยว
นะผมว่านะ น้องต้องพอดีนะ ถ้าถ้าไม่พอดีนี่ก็คือมันไม่จบนะผมไม่จบนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขอให้ให้พอดีให้จบตรงนี้ อย่าถือ ไม่มันเป็น มันเป็น
ติกับตำรวจที่ผ่านมา มีอะไรก็ เดี๋ยวคุยกันมีอะไรก็ให้ผู้กำกับช่วยเหลือ หรือว่าผู้กำกับจะลงโทษ ให้เขา ให้เขามีการปรับ
ปรุงในการปฏิบัติหน้าที่ให้ดีขึ้น ถ้าถ้าทำอะไรไปที่
ก็เนี่ยค่ะคือตัวนายอัฐพลเขาบอกว่าไม่ได้จะอะไรหรอกนะ
เพราะว่าสังคมก็คลางแคลงใจเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ

จราจรผ่านมาเขาจะไม่สามารถช่วยเหลือหรือจับกลุ่มคนร้ายอะไรได้เลยเหรอ?
เราจำเป็นที่จะต้องตำรวจพื้นที่สอบสวนสืบสวนอย่างเดียวไหม
หรือว่าณตอนนั้นถ้าตำรวจอยู่ตรงนั้นเนี่ยจะช่วยประชาชนได้ไหม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าก็พอใจนะ
ก็เคลียร์กันเรียบร้อยเข้าใจไม่ติดค้างอะไรกันแล้ว
แล้วก็คนที่ก่อเหตุก็ถูกจับแล้ว
ก็เลยบอกว่าก็จบเรื่องไปไม่ได้แบบมีอะไรค้างคาใจกัน
แต่อยากฝากถึงตำรวจจราจรคนนั้นหน่อยได้ไหม
นี่นะคะนายอัฐพลบอกว่าอยากให้ตำรวจจราจรคนนั้นชี้แจงสังคมด้วย
แล้วก็ฝากเหตุการณ์นี้ด้วยว่ามันเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยจริง
สำหรับผู้หญิงที่เข้าห้องน้ำสาธารณะว่าจะต้องระมัดระวังด้วยค่ะ
ผู้กำกับเขาก็รู้สึกว่าดีครับผู้กำกับพูดเยอะพูดยาวดีครับใจฟังฟังรู้เรื่องดีครับชอบครับเขาไม่ได้ให้เหตุผลก็ผู้กำกับตอบแทนหมดเลยบอกว่าให้จบครับเขายังไม่ทันได้ให้ให้เหตุผลเลยว่า เขาพูดประโยคนั้นทำไมว่าจราจรไม่สามารถ จับผู้ต้องหาได้มันเป็นมันไม่ใช่หน้าที่เขาเขายังไม่ได้อธิบายตรงนี้ แต่ว่าผู้กำกับบอกว่าหงายการ์ด อาจจะพูดไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการครับผู้กำกับพูดอยู่
คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการมันไม่น่าใช้กับเจ้าหน้าที่ผมผมแค่รู้สึกแค่นั้น
ติดใจครับหมวกเจ้าที่จราจรกลางหมวกสีส้มครับ

เจ้าที่พระประแดงก็รับผิดในส่วนที่เขาพูด
เหลือเพียงคนเดียวครับเจ้าที่หมวกส้มจราจรกลางครับ

ผมอยากให้คุณออกมารับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำ

ปล่อยให้ผมวิ่งตามจับผู้ต้องหาแล้วคุณขับรถหนีผม

มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะใช่ใช่เขาเลยถามว่ากลัวไหมก็กลัวค่ะ ก็ถ้าจะเข้าห้องน้ำเนี่ยก็คือให้แฟนไปเป็นเพื่อนแต่ให้คือยืนข้างหน้ารออะไรค่ะถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็พยายามจะจะไม่เข้าแล้วห้องน้ำปั๊มมันกลัวมันฝังใจ นี่นะคะและสุดท้าย
ตัวคนก่อเหตุเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่า

เข้าข่ายข้อหาก่อความเดือดร้อน

ไม่เกิน ห้าพัน บาทนะคะ
ที่เมืองนอกเนี่ยพวกห้องน้ำปั๊ม
เขาทำเป็นแบบโปร่งใสแล้วนะคะ
คือพอคนเข้าไปเนี่ยข้าง

แล้วกล้องวงจรปิดภายในปั๊มน้ำมันซึ่งเป็นพื้นที่สาธารณะเนี่ย

ใช่ค่ะก็ฝากให้ซ่อมแซมตรวจตรากันด้วยแล้วกันนะคะ